เงินตัวทองกันบ้างดีกว่า
เจ้าเงินเจ้าทองทำไมต้องหันมาทางนี้
จะบอกคุณว่าปกติคุณเห็นเจ้าตัวเงินตัวทองอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง

เออใช่ไหมแต่เจ้าตัวเงินตัวทองหรือว่าน้องจีจี้ตัวนี้

เก็บลิขสิทธิ์เพราะอะไรอะเพราะคุณอันนี้เพลงเขาหรือ
คุณ ไม่รู้สิเพลง ร้องได้จนลืมต้นฉบับเลยอะค่ะ คุณร้องซะเขาบอกเออไม่ใช่เพลงเขาแหละ ก็ยืมมาร้องอย่าโกรธกันนะ

ลิขสิทธิ์มันก็เลยเก็บไม่ได้ไง
แต่คุณคุณจะให้เขารออยู่บนนั้นแล้วคุณจะปีนขึ้นไปหาเหรอ?

แต่นี่คือแบบคุณเคยเห็นตัวเงินตัวทองอยู่สูงขนาดนี้ไหม
มากก็เสาไฟฟ้าแต่ก็ไม่กี่เมตร

มันปีนขึ้นไปเก็บดาวเก็บเดือนหรือเก็บอะไรอะ
มันสูงมากหรือว่ามันจะไปกินนกหรือยังไง

คือมันปีนขึ้นไปจนดิฉันคิดว่ามันเป็นจิ้งเหรนอะ
มันชอบไปกินไข่ของนกนี่นี่มันวางไข่บนนั้นเปล่า

ไม่ใช่ผมไม่เคยขึ้นไปกินอย่างนั้น
แต่ผมก็เห็นพฤติกรรมของมันเป็นแบบนี้
คุณสังเกตพฤติกรรมของตัวเงินตัวทองเสมอ
ผมชอบดูสารคดีเนชั่นแนลพิโกกราฟิก

คลิปนี้นะคะแบบน่ารักมากแล้วเขาก็โพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อก
ช่วงนึงเขาแบบน้องเหมือนพยายามจะแบบว่ากอดต้นไม้หรือยังไง
ก็ไม่รู้คือดิฉันว่าน่าจะไปเล่นกับนกกินนก
มันคงไม่เล่นอะดูแล้วตอนนี้มันคงไปกินแน่ นั่นแหละแต่ว่า

ปลอดภัยเพราะว่ามันอยู่บนนั้นอยู่เลย

ถ้ามันอยู่ข้างล่างมันไม่ปลอดภัย คุณผู้ชม